คุณผู้ชมคะปีใหม่อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขจริง
แต่สุดท้ายแล้วเรื่องอุบัติเหตุต้องระมัดระวัง

เพราะมีอุบัติเหตุส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดขอนแก่น

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งค่ะ
ชายวัยสี่สิบเก้าปีเนี่ยกลับจากฉลองปีใหม่กับแฟนสาวที่ร้านอาหาร
ขับรถมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนกำแพงบ้านของชาวบ้านพังยับเยินเลยค่ะ
แล้วรถเนี่ยก็คว่ำสภาพยับเยินเหมือนกัน
ฝ่ายชายเสียชีวิตนะคะส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยบาดเจ็บค่ะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตรงถนนรอบบึงหนองโคตรบ้านกอกในตำบลบ้านเป็ดนะคะ
ที่เกิดเหตุก็พบรถคันนี้ค่ะ
ชนกับกำแพงบ้านประชาชนในหมู่บ้านชัยพฤกษ์เล็กวิวนะคะ

ในรถพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายพิเชษเครือรัฐอายุสี่สิบเก้าปี

แล้วก็มีแฟนสาวที่นั่งมาด้วยเนี่ยได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลขอนแก่นไปแล้ว
เบื้องต้นเท่าที่รู้ก็คือทั้งคู่เนี่ยไปนั่งดื่มฉลอง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านพักแต่ว่าตอนที่ถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
ผู้ตายขับรถมาด้วยความเร็วแล้วรถมันเสียหลักก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุสลดแบบนี้นะคะ
ฝากเตือนด้วยระมัดระวังกันด้วยนะ